มีประโยชน์แล้วก็มีความสุขกับพวกเรามากๆ มาในช่วงนี้อยากจะพาไปดูสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่นคร นครศรีธรรมราช นี่ถ้าพูดถึงนครศรีธรรมราชไอ้ไข่ใช่ไหม แต่นอกเหนือ จากนั้นยังมีอีกนั่นก็คือพรานบุญครับ ถูกต้อง นครอะไรอะ อ๋ อแน่นอนแล้ว ค่ะ
อ่าคุณผู้ชมที่นี่แหละครับที่นี่เลยวัดยางใหญ่ตำบลท่าขึ้น
อำเภอท่าสาราจังหวัดนครศรีธรรมราชครับที่วัดแห่งเนี้ย
เป็นที่อยู่ของตาพานบุญซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับ
ที่ช่วยหนุนนำดวงในเรื่องของทรัพย์และยังขึ้นชื่อในเรื่องการให้โชคกับผู้ที่มีศรัทธาในเรื่องนี้โดยทางชาวบ้าน
เขาได้บอกเล่ากันว่าพรานบุญเนี่ยเคยให้โชคมาแล้วมากมายหลายครั้ง
ยังไงบ้าง พานบุญนะจะต้องช่วยเหลือในเรื่องของเหนียวทรัพย์ค้าขายดี
ให้โชคให้ลาบและเมตตามหานิยม แต่ว่าถ้าใครจะบูชาหรือว่าจะขอพรจากพรานบุญนั้น
ต้องมีจิตศรัทธานะและที่สำคัญที่สุดเลยคือห้ามประกอบธุรกิจมืด
หรือค้าขายของที่ผิดกฎหมาย คือถ้าธุรกิจมืดเนี่ยไม่ใช่หมายถึงค้าขายตอนกลางคืนนะ
อันนั้นไม่เป็นไร ความหมายของธุรกิจมืดที่ว่านั้นก็คือ คือเป็นสิ่งที่ไม่ดี
ค้าขายของสิ่งผิดกฎหมาย ถูกต้องของเถื่อนของที่ไม่ถูกต้องนั่นแหละคุณผู้ชม
แม่ค้าตลาดกลางคืนเขาบอกว่าอุ้ยงั้นฉันไปไหว้ไม่ได้แล้วเออ
เข้าใจให้มันถูกต้องนะเพราะว่าพรานบุญเนี่ยจะช่วยแต่คนดีเท่านั้นค่ะ
แล้วถ้าหากว่าสิ่งที่ขอเป็นไปตามที่ต้องการแล้วเนี่ยนะคะ
คนก็จะนำผ้าขาวม้ามาถวายถวายเครื่องของขาวหวานก็มาเลย
หรือบางคนเนี่ยจะนำการแสดงมโนรามารำถวายแก้บนก็มีนี่อย่างที่เห็นอยู่นี้

คลิปของติ๊กต๊อกที่ชื่อว่าสามหกห้าวิทย์เนี่ยเขานำมาโพสต์มาแชร์ให้เราดูกันเนี่ยนะ

คือพรานบุญเนี่ยก็ดังอยู่แล้วนะพอกับไอ้ไข่นั่นแหละที่นครศรีนะ
ค่ะถ้าใครเริ่มใส่ศรัทธาก็ลองขอดูเป็นความสบายใจอย่างหนึ่งเหมือนกัน

แต่เรื่องนี้เห็นแล้วไม่สบายใจก็คือเรื่องของอุบัติเหตุค่ะ
มีรถกระบะคันหนึ่งดูท่าเหมือนจะย้อนสอนมาก็เลยชนกับรถมอเตอร์ไซค์ที่กำลังจะกลับรถ

โอ้โหคุณผู้ชม ครับ
แค่ชนเบาเบาแบบนี้ก็เจ็บนะคะเจ็บสิครับ
เนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้เขาจอดรอเหมือนว่าจะเลี้ยวเข้าซอยอีกฝั่งหนึ่งหรือกลับรถนี่แหละ
แต่คุณผู้ชมสังเกตนะคะว่ารถกระบะเนี่ยฝั่งขวาลูกศรเหลืองที่ชี้มา
ไม่มายังไงอะคะมาแบบเบาเอาชนนิดนึง

ชนเหมือนเบาแต่ไม่เบาหรอกครับก็เหล็กทั้งดุ้นชนคนเข้าไปแบบนั้นนะครับ
เนื้อสัมผัสกับถนนแบบนี้มีเจ็บมีถลอกกันบ้างล่ะคุณผู้ชม

อะแล้วอย่างนี้ครับเราเนี่ยก็เลยเอามาให้ดูกันเรื่องการย้อนสอนมันผิดอยู่แล้ว
ลักษณะของการกลับรถแบบนี้เอาเรื่องของเรื่องเนี่ยต้องดูกันด้วยนะเพราะทั้งสองทางเนี่ยก็มาบรรจบกันอยู่ที่ตรงเกาะกลางถนนซึ่งเป็นเลนสวนกันอะ
ถูกต้องค่ะเพราะฉะนั้นใครจะเลี้ยวรถจะกลับรถยังไงก็ตามดูเส้นด้วยเส้นจราจรเขามีบอกอยู่แล้วว่ากลับได้ไหมเลี้ยวได้ไหมนะคะ
ซึ่งคลิปนี้ก็มาจากเพจควายขับรถได้ไงค่ะ

ไม่ต้องพูดเบาๆชื่อชื่อเพจชื่อเพจดังจริง ครับผมอ้าวคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะพักกันแป๊บเดียวนะเดี๋ยวมาตามต่อกันแบบชัดๆในคู่กัดสะบัดข่าว
มาในเบรกนี้นะครับมีหลายข่าวสารที่ฝากเตือนกันค่ะเรียกได้ว่าเป็นรายวันเลยครับเกี่ยวกับข่าวของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์โอ้มาอีกแล้ว
แล้วก็แต่ละวันแต่ละครั้งที่มากลยุทธ์ของเขานี่อุ้ยแพรวอ้าวเรื่องของเรื่องนะครับ
มีคนคนหนึ่งเขาไปเจอกับสายของแก๊งคอร์เซ็นเตอร์และลักษณะก็คือเขาเนี่ย
อยู่ใกล้กับคุณตำรวจพอดีรู้แล้วเป็นแก๊งคอร์เซ็นเตอร์
งั้นยื่นโทรศัพท์มือถือให้คุณตำรวจช่วยคุยหน่อย
จุอย่าบอกว่าว่าเนี่ยคุยกับตำรวจอยู่ครับ

ในเนาะครับผม สระสระอูครับ สระอูเนาะ ใช่ครับ แล้วก็ทอทหาร ทอทหาร ทอทง ทอทงนี่มีหัวไหมครับ มีครับ ทอทงมีหัวเนาะ

ครับผม
โอ้โหนี่ไงแก๊งคอร์เซนเตอร์

ต้องทวนหน่อยต้องเช็คหน่อยสิว่าจะโอนไปให้เจนตนา
เนี่ยเลขบัญชีอะไรสะกดชื่อถูกไหม

คุณตำรวจเขาก็หลอกให้แก๊งคอร์เซ็นเตอร์ช่วยสะกดให้หน่อย

โหสะกดมั่วไปหมดเลยครับ
จินตนาอะไรมีดอดงนอเด็ก

มีหัวเหรอมันมันหัวยังไงหัวเข้าหัวออก

แล้วมันมีอีกนะคุณชนะมีพอพึ่ง
ขอพึ่งแล้วมันจะอ่านเป็นจินตนาได้ยังไง
งงไปหมด เอาเรื่องของเรื่องนะครับคุณตำรวจเนี่ยนะฮะเขาเนี่ยล่อหลอกพูดคุยกับแก๊งคอเซ็นเตอร์นี่แหละ นั่นสิคะ

ก็ประเมินหนึ่งแล้วว่าเอ๊ะใช่คนไทยหรือเปล่าหรือว่าเป็นพวกต่างด้าวหรือยังไง
แต่ถ้าเราฟังจากเสียงที่คุยถือว่าพูดชัดนะจริงแต่ทำไมสะกดไทยไม่ถูกอันนี้เราไม่แน่ใจ
ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าสะกดแบบนี้มันจะเป็นจินตนาได้อย่างไร อ่าแต่ที่แน่ๆคือมิจฉาชีพล่ะหลอกลวงให้โอนเงินล่ะ
ขั้นตอนต่อไปนะครับทางตำรวจจะออกหมายเรียกเจ้าของบัญชีมาสอบสวนกันก่อนเพราะถือว่าให้บัญชีธนาคารในการร่วมกระทำความผิดอาจจะต้องถูกดำเนินคดีด้วย
เรื่องนี้นะครับเรามาฝากเตือนทุกวันเพื่อให้ได้รู้เท่าทันพวกมิจฉาชีพแก๊งคอร์เซ็นเตอร์ครับ
คุณผู้ชมค่ะอีกเรื่องหนึ่งเราก็ต้องตั้งสติแล้วก็ตั้งหลักให้ดีโดยเฉพาะเวลาขับรถ
ถ้าจะเลี้ยวเนี่ยถ้าจะเลี้ยวแล้วก็ไปให้สุดอย่าหยุดกลางทางไม่อย่างนั้นจะเป็นแบบนี้ค่ะ
โอ้โหคุณผู้ชมแบบนี้เรียกว่าชนเต็มเต็มแล้วค่ะ ชนกลางลำเลยคุณผู้ชมเหมือนกับเหมือนลูกสนุกเลยค่ะ จริง
นั่นดิครับ โอ้โหคือเราเข้าใจนะว่ามอเตอร์ไซคันนี้พยายามที่จะ เลี้ยวแต่ว่าไม่ทัน

แล้วรถยนต์คันนั้นเขาก็เหมือนพยายามจะเบี่ยงออกไง
แต่เหมือนเดาใจกันไม่ถูกสุดท้ายก็ชนกันแบบนี้
อย่าไปเดาใจกันเลยครับกลางถนนแบบนี้

รอให้รถเนี่ยมันผ่านไปให้หมดก่อน

แบบนี้มันเหมือนกึ๊กกักกันอยู่กลางถนน
สุดท้ายก็เนี่ยเกิดอุบัติเหตุครับ
แล้วคนที่ขับขี่รถจักรยานยนต์นะครับ
ได้รับอุบัติเหตุนี้แล้วก็บาดเจ็บเยอะเลย

แล้วทั้งคู่เป็นผู้สูงอายุด้วยครับ
เห็นจากภาพแล้วน่าจะเจ็บหนักพอสมควรนะ
กลิ้งไปไกลถลายไปไกลด้วยเหมือนกันนะ
ก็ย้ำกันตรงนี้แหละคุณผู้ชมนะคะ
เลี้ยวก็ดูไฟจราจรแล้วก็ดูรถให้มันโล่งแล้วกันนะคะ
มาดูเรื่องของเหตุระทึกกันบ้างดีกว่านะครับ
มีพ่อหนุ่มคนหนึ่งครับเมายามาแล้วไปจี้ขโมย
รถบรรทุกคันใหญ่เลยนะแล้วก็ขับหลบหนีตำรวจไปไกลตั้งเกือบเกือบหกสิบกิโลเมตรนะครับ

เป็นช่วงในการขับรถตามล่าคนร้ายครับ

รถมอเตอร์ไซค์ของคุณตำรวจสายตรวจสนสำเรย์นะครับ
เขาร่วมกับตำรวจทางหลวงไล่ล่าคนร้ายฮะ
จี้ชิงรถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อขับหนีจากสมุทรสาคร
เดียวจะถึงไทยรัฐทีวีแล้วนะ มาระยะทางไกล
ทีเดียว เขาบอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นในช่วงสักตีสามครึ่งครับ
นี่คุณดูระยะทางจุดที่จี้รถอะจากตรงนั้นอะ
มาหยุดอยู่ตรงในเขตกรุงเทพแล้วอะครับ โอ้โหไล่ล่ากันมาตลอดทางเลยนะ
ก็ใช้เส้นทางคือถนนหลวงนะครับสามสี่สองสามใกล้กับวัดยกกระบัด
แถวบริเวณตำบลยกระบัดอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร
นั่นคือจุดที่เกิดเหตุนะฮะแล้วคุณดูระยะทางดิกว่าจะจับได้อะ
ห้าสิบสี่กิโลเมตร คนร้ายนะครับ โอ้โฮ
ขับมาตามเส้นทางถนนพระรามสองโอ้แถวนั้นรถเยอะด้วยนะ
ช่วงรถติดอะ ถูกต้องครับแล้วก็มุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพ ค่ะบางจุดมีก่อสร้างด้วยนะ
ทางตำรวจเนี่ยเขาก็แจ้งสกัดจับแล้วก็ไล่ล่าคนร้ายตั้งแต่ถนนพระรามสองช่วงกิโลเมตรที่ห้าสิบสามครับ
อ่าพอมาถึงแยกบางประแก้วคนร้ายเลี้ยวขวามุ่งหน้าพระประแดงค่ะ
จนกระทั่งว่าส่วนพ่วงท้ายเกิดขาด โอ้โหขวางถนนเลยคุณชนะ โอ้โหพ่วงท้ายหลุดแล้วอะ
แต่คุณเชื่อไหมว่าคนร้ายยังไม่หยุดนะ ไอ้ส่วนหัวมันยังไปได้อีก
เขาก็เลยขับรถมุ่งหน้าต่อค่ะโดยกลับรถขึ้นสะพานข้ามแยกบางปะแก้วมุ่งหน้าวงเวียนใหญ่ในลักษณะย้อนสอนด้วยคุณชนะ
เกือบบุดหวิดเกิดอุบัติเหตุสวนกับรถคันอื่นที่เขาขับมาไงคะ
นี่เลยค่ะไปพุ่งชนแนวรั้วใต้สะพานข้ามแยกตากศิลป

ตำรวจก็เลยควบคุมตัวเอาไว้

โอ้โหพูดเลยนะคะว่าพอจับได้เนี่ย
อาการของคนร้ายคลุ้มคลั่งพูดจาไม่รู้เรื่องค่ะ
โอ้โหเอาเอางี้ไปถามคนขับรถบรรทุกกันบ้างดีกว่านะครับ
นายสุชาติสงวนสัตว์อายุห้าสิบห้าปีคนนี้นี่แหละครับ
ยังเล่าด้วยการตกใจอยู่เลยนะบอกว่า
ตัวเขาเนี่ยขับรถมาจากนครปฐม
จะไปรับน้ำเข็มแถวย่านวัดกาหลงจังหวัดสมุทรสาคร

มาถึงช่วงวัดยกระบัดซึ่งเป็นถนนสองเลนสวนกันนั่นแหละ

เขาเลยต้องขับช้าขับแบบชะลอชะลอ
เขาเห็นแล้วคนร้ายเนี่ยยืนขวางถนนเลย
แล้วก็ไปยืนขวางหน้ารถชักปืนขึ้นมาบอก
หยุดนี่คือการป้น แบบนั้นเลยครับแล้วก็เอาปืนมาจ่อหน้ารถ เหมือนในหนังเลยอะ
บอกบังคับให้หยุดหยุดหยุดแล้วยิงปืนขึ้นฟ้าปั้งปั้งปั้ง
โหจากนั้นนะครับคนร้ายเนี่ยก็มาทางฝั่งซ้ายแล้วเกาะรถขึ้นมา

แล้วพยายามใช้เท้าถีบกระจกหน้ารถไปตลอดทาง
ยังกันในหนังอะ ตัวคนขับเขากลัวจะถูกยิง นั่นน่ะสิ
เขาเลยพยายามขับรถต่อไปอีกแต่ก็ขับไปไกลอยู่นะ

ขับทั้งที่มีคนร้ายเกาะอยู่ที่ตัวรถนี่นะคุณผู้ชม
โอ้โหไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นไปได้อะ
เนี่ยเขาขับไปจนถึงป้อมตำรวจทางหลวงพระรามสอง
ทางหลวงนาโคกจังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ก็เลยจอดรถแล้วก็วิ่งไปแจ้งเจ้าหน้าที่
จังหวะนั้นแหละค่ะคนร้ายก็เลยชิงขับรถบรรทุก
หลบหนีไปจนกระทั่งเป็นเหตุการณ์ที่เราได้ชมคลิปไปเนี่ยแหละค่ะ
แล้วแล้วปืนอยู่ไหนครับตอนนี้ปืนเห็นมันบอกเพียงทิ้ง
โอ้โหเบื้องต้นนะครับคนร้ายก็ให้การว่า
อุ้ยไม่น่าจะเกี่ยวอะคือสติสัมปัชญะไปหมดแล้ว
แต่ดูท่าทางแปลก ดูดิดูดิยังมีอาการอยู่เลย
แล้วอย่างนี้ครับเขาบอกว่าดื่มเหล้ามาด้วย

แล้วเขาอ้างว่าใช้ปืนที่เอาไปขู่แล้วจี้รถคันนี้มา

แต่เขาบอกว่าเขาโยนปืนไปทิ้งแม่น้ำท่าจีนแล้ว
ทำลายหลักฐานด้วยนะ
ตำรวจนะครับควบคุมตัวคนร้าย
แล้วก็ส่งดำเนินคดีที่สพบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครต่อไปครับ
ค่ะเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าในทุกช่วงข่าวของไทยรัฐแล้วกันนะคุณผู้ชม
ที่ชุมชนบางเสร่อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีก็มีเหตุระทึกเหมือนกัน
ชาวบ้านเท่านั้นบอกโอ้โหตกอกตกใจไม่เป็นอันหลับอันนอน
เพราะได้ยินเสียงดังน่าจะเป็นเสียงปืนอะ
แล้วเหตุมันเกิดจากอะไรไปฟังและไปดูเหตุการณ์นี้ค่ะ
เนี่ยปืนเนี่ยปืน โอ้โห
ได้ยินเสียงเมื่อสักครู่ใช่ไหม อู้ปังปังปังปังปัง หลายนัดเลยครับ
นี่มันประทัดอู้นั่น ไม่ใช่ประทัดแล้วมาเป็นชุดเป็นเซตอย่างนี้
ค่ะภาพจากกล้องวงจรปิดของชาวบ้านหมู่ห้าตะบนบางเสร่
อำเภอสัตหีบจังหวัดชนบุรีบันทึกเหตุการณ์
และเสียงดังเอาไว้อย่างชัดเจน
ถ้าฟังแล้วได้ดังได้ถึงสิบนัดเลยนะ
ชาวบ้านตกอกตกใจต้องวิ่งหลบหนีด้วยความหวาดกลัวค่ะ
โอ้นี่เขากำลังทำอะไรทำอาหารอะไรกันอยู่นะต้องหลบกันเลยอะ
เอาไปดูภาพวงจรปิดอีกมุมหนึ่งนะ
บริเวณถนนจันทสาโรปากซอยกัปตันหมึกเก่าอะค่ะ
มันจะเป็นภาพที่อาจจะสะท้อนหน่อยนะคุณผู้ชม

เนี่ยผู้ก่อเหตุสองคนเหมือนก่อเหตุ
ยิงปืนเรียบร้อยแล้วก็วิ่งหนีขึ้นมาขึ้นรถอืมโอ้โหน่าตกใจนะคะ
ครับคุณผู้ชมครับหลังจากเกิดเหตุนะครับ
ชาวบ้านเขาก็แจ้งตำรวจไงทางด้านพันธุ์ตำรวจเอกปัญญาดำเล็กนะครับ
ผู้กำกับสภสัตหีบครับเข้ามาตรวจสอบแล้วก็มอบหมายให้กับทางด้านพันตำรวจตรีศิลาสาใจนะครับ
ซึ่งเป็นสารวัตรปราบรามและเจ้าหน้าที่ตำรวจประจำตู้ยามบางเสร่เนี่ย
เขาก็ร่วมด้วยช่วยกันมาสอบถามกับชาวบ้าน
เพื่อหาข้อมูลจนทราบว่าก่อนรุ่งเช้าของเมื่อวานเนี่ย
มีคนได้ยินเสียงปืนกระหน่ำยิงรัวกันเลยนับสิบนัด
แล้วถามว่ามีผู้ที่ได้รับบาดเจ็บไหมมีไหมมีมีบาดเจ็บไปหนึ่งรายครับ
นี่ในที่เกิดเหตุเจออะไรบ้างรูกระสุนโอ้โหดูสิครับ
เจาะกำแพงแบบนี้เลยครับแล้วก็มีปลอกกระสุนตกอยู่บนพื้น
จำนวนหนึ่งด้วยเนี่ยประตูบงประตูบ้านโดนหมดแหละครับ
คุณผู้ชมครับไปลองฟังเสียงชาวบ้านเขาเล่าถึงเหตุการณ์หน่อยครับ
ได้ยินเสียงโป้งโป้งอะนะนึกว่ามันตีตูดถังอะยังว่า
โหทำไมวันนี้มึงเก็บขยะมึงทำเสียงดังเหลือเกินวะเราก็คิดงี้ไม่รู้ เสียงดังมาก

เห็นพอเช้าอะเห็นเขาบอกว่า
ก็ถึงได้พอเย็นได้มารู้ถึงอ้าวตาย
คุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้ทางเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนทราบตัวผู้ก่อเหตุแล้วนะคุณ
นั่นคือนายจิรายุชนวานิชและนายพิเชษร่มเย็น
วัยรุ่นสองคนเนี่ยก็เลยติดตามตัวให้มามอบตัวซะ
ด้านนายจิรายุก็เดินทางเข้ามาพบกับตำรวจนะ
เขาบอกว่ามาเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจ
ยอมรับว่าวันเกิดเหตุเนี่ยทะเลาะกับนายพิเชษ
แล้วก็ขับรถไล่ติดตามกันพร้อมกับใช้อาวุธปืนอีกยิงเพื่อคมครู

เขาบอกว่าเขายิงข่มขู่ไม่ได้หมายเอาชีวิต
แต่ลูกกระสุนมันไม่มีตานะครับ
คุณเล่นยิงเข้าไปตามบ้านช่องแบบนี้
มันทำให้คนอื่นเขาเสียชีวิตได้เลยนะครับ
ถูกคุณเนี่ยอย่างน้อยก็บาดเจ็บไปแล้วหนึ่งคนน่ะ
ตอนนี้ตำรวจก็ต้องแจ้งข้อกล่าวหาแล้วนะคะ
ก็คือร่วมกันมีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง

ข้อหาพาอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนเข้าไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะ
โดยไม่มีเหตุจำเป็นยังไม่หมดนะยังมีข้อหายิงปืนโดยใช้เหตุครับ
แล้วก็จะติดตามผู้ที่เกี่ยวข้องมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
เนี่ยครับเอาฝากเตือนกันนะเรื่องแบบนี้นะครับ
อีกหนึ่งเรื่องครับโอ้โห หัวร้อนหัวร้อนคือเรื่องของเรื่องนะครับ
วัยรุ่นลักษณะคำเมนต์กันเหมือนจะมีเรื่องกันผู้ใหญ่ก็อุตส่าห์มาห้าม
แต่กลายเป็นว่าห้ามไม่ไหวแล้วเพราะว่าผู้ใหญ่กลายเป็นว่าไปร่วมแจมด้วยครับ

มีวิดีโอไว้หมดแล้ว อ้าวผมไม่ได้ด่าก็ผมก็บอกว่าผมไม่ได้ด่า เอา ป้าป้ามาหาผมคนเดียวอะ ด่าก็เงียบปากไว้เก็บปากไว้กิน ข้าว ไม่ใช่ มาคนเพราะว่าป้าเขาถ่ายไว้หมดแล้วเหมือนกัน เออก็คอยดูพรุ่งนี้ผมไม่
จบละ ทำดิมึงอะทำก่อนไม่เอามา ผมไม่ เอาผมไม่ท้าป้าแล้วดิอันนี้ผมท้าอะไร เอาพวกคำถามแล้ว

อโทษแล้วว่าที่บันดักไม่จบ จะไปไหนแล้ว ไม่ต้องอย่าเพิ่งไปไหนอย่าเพิ่ง ไม่ต้องไป ไม่ต้องไป ไม่ต้องไม่ต้อง แจ้งตำรวจแล้วอยู่นี่ก่อน ต่อยเลย ไม่ทำอะไรเลยเอาดิเอาเอา ไม่ทำอะไรเลย ไม่ไม่เดี๋ยวป้า ป้าต้องใจเย็นก่อนผม ผมคุยกับป้าแล้ว

ผมขอโทษป้าแล้ว เอ้าดูคลิปเหตุการณ์นี้แล้วเนี่ยก็ต้องพูดแบบเป็นกลางแล้วก็พูดตรงๆนะก็เหมือนกับว่า พูดแบบว่ายั่วยุกันไปยั่วยุกัน
มาอาจจะจับใจความได้ไม่หมดแล้วก็พูดอะไรกันนะนะแต่ลักษณะเหมือนกับว่ามันก็เริ่มมีอารมณ์กันแล้วล่ะเรื่องของเรื่อง
วัยรุ่นเนี่ยเหมือนกับว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยคอมเมนต์กันแหละ ไม่ชอบหน้ากันแหละ แต่เหมือนกับว่านัดมาเคลียร์กันตรงนี้แล้วมีผู้ใหญ่มาด้วย ค่ะ เออ ผู้ใหญ่ก็คือผู้ปกครองนั่นแหละของทั้งสองฝ่ายนะ แต่กลายเป็นว่า
เหมือนเคลียร์กันไม่ลงตัวแล้วพูดจาเนี่ยยั่วยุกันไปยั่วยุกันมา สุดท้ายมันก็ลงเอยด้วยความรุนแรงอะครับ ค่ะ เออบาง
กลุ่มนะเขาพร้อมมาพร้อมมีดด้วยนะคุณชนะ นั่นไงมีอาวุธมาอีกนะครับเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นวันที่สิบเจ็ดมกราคมที่ผ่านมาในพื้นที่

ก็อย่างที่เห็นครับเหตุการณ์ในวัยรุ่นชายก็มากับเพื่อนมีปัญหากับกลุ่มวัยรุ่นอีกกลุ่มหนึ่งที่มากับครอบ
ครัวของเขาก็คือผู้ปกครองแบบนั้นนะฮะแล้วสุดท้ายก็โอ้โหเกิดเหตุตะลุมบอลแล้วยังไงอะคุณชิสาบอกว่ามีการ
พกมีดมาด้วยถูกไหม สุดท้ายเหมือนมีการทำร้ายกันด้วยอาวุธนะครับ ถูกอืม

รัฐทีวีลงไปพูดคุยกับเด็กวัยรุ่นที่ถูกทำร้ายเลยนะคะ โดยเพื่อนที่ถ่ายคลิปเล่าให้ฟัง บอกว่าเขาเพิ่งย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของแฟนได้ นี่

ส่วนบ้านของคู่กรณีนั้นอยู่ด้านข้าง
หมู่บ้านอืมก็ถือว่าบ้านใกล้เคียงแหละนะคะส่วนเหตุการณ์ในคลิปนั้นเกิดจากอะไร
ซึ่งเรื่องราวเนี่ยมันเกิดจากแค่มองหน้ากันคุณชนะ เอาแค่มองฮะมองหน้า
ท้าทายกันมาเคลียร์ไม่จบครับ
แล้วยังไม่หมดนะเห็นบอกว่าคู่กรณีเนี่ยลักษณะเหมือนก็มีการตะโกนไป
ด่าอีกคนนึงแต่ลักษณะพอไปเข้าคือลักษณะเสียงไปเข้าหูของผู้เป็นแม่ของอีกฝ่ายหนึ่ง
ก็กลายเป็นว่าเฮ้ยมาด่าฉันเหรอ เออนั่นไงเป็นเรื่องเป็นราว
จนเมื่อวันที่สิบห้ามกราคมคู่กรณีกับพวกเนี่ย
ก็พากันมาเลยมาถึงก็ชูมีดขึ้นขึ้นฟ้าชี้ไปที่หน้าบ้านอะ
แล้วมีเต้นยั่วด้วยนะ เอาเต้นยั่วเต้นยังไงเต้นยั่ว
ไม่ไม่รู้อะต้องมีเพลงขึ้นได้ไหมแต่แดแดแดบ คงไม่ใช่อารมณ์นั้นน่ะ
คุณชนะ เออถ้ายั่วแบบนั้นอะ คนละยั่วคนละยั่ว
คุณชนะอาจจะเห็นบ่อยแต่ว่ากรณีเต้นยั่วแบบนี้
คงจะยั่วโมโหมากกว่าแล้วไม่แค่นั้นไง
ทีนี้แฟนของคนที่เขาเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่าจะเข้าไปถาม
ถามเคลียร์ปัญหาเนี่ยก็เหมือนกับมันไม่จบง่ายไง
เอายังไม่จบเพราะว่ามันยังมีวันต่อมา

และตามครอบครัวของญาติพี่น้องมา
ทางฝั่งนั้นเขาบอกว่าฝั่งนั้นมีเป็นสิบนะ

เขาบอกว่าเขาก็ต้องไปตามเพื่อนมาเหมือนกัน

ประมาณนั้นแต่เขาบอกว่าฝั่งเขามีประมาณสักห้าถึงหกคน

แล้วเกิดการโต้เถียงกันไป
ด่าทอกันไปด่าทอกันมา

คือสุดท้ายน่ะยังไม่ได้ต่อยกันนะ

มันมีปัญหาตรงที่ว่าพอมีการกระทบกระทั่งกัน

เบียดกันไปเบียดกันมานั่นแหละครับ
เป็นชนวนเหตุทำให้ต้องต่อยกันมีเรื่องกันนะครับ
สุดท้ายนะก็ต้องให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ

ที่พูดคำพูดไม่สุภาพออกไปเนี่ย
เป็นการพูดในช่วงของอารมณ์ที่โมโห

เพราะตอนนี้คือไม่กล้ากลับเข้าบ้านแล้วอะนะคะ

เสื้อสีดำออกมาช่วยเจรจาให้

แล้วเธอก็บอกว่าตอนนั้นเพิ่งมารู้

จริงก็พยายามนะขอร้องทางกลุ่มนั้นรวมไปถึงกลุ่มของตัวเอง
ว่าใจเย็นค่อยพูดคุยกันแต่สุดท้ายเนี่ยก็เกิดเรื่องไปแล้วอะเนาะ
พอมีเกิดเรื่องไปแล้วเนี่ยก็เลยไปคุยกันต่อที่สพอำเภอบางแม่นาง
ซึ่งก็ยังตกลงกันไม่ได้ขนาดไปหาตำรวจแล้วนะ
เรื่องนี้เนี่ยมันหลากหลายความเห็นนะคุณผู้ชมนะคุณผู้ชมคิดเห็นยังไง
กับเรื่องของการทะเลาะวิวาสหรือเรื่องของความหัวร้อนบ้าง
ดิฉันเข้าใจนะว่าอารมณ์คนเรามันมีโมโหแหละ แต่มันก็ต้องคุมกันให้อยู่ นะคะ ครับ จริง คือถ้าเป็นไปได้นะผมว่าถ้ารู้ว่าจะมีเรื่องอะพยายามหลีกเลี่ยงนะถ้าไปเผชิญหน้ากันปะทะกันใน
เป็นเรื่องมันก็เป็นอย่างนี้ฮะคุณผู้ชมไปดูเรื่องของอุบัติเหตุนะครับมุมอับสายตาอันนี้สำคัญมากเลยนะครับ
ถ้าเกิดว่าคุณเห็นไม่ชัดหรือว่าไม่ทันได้มองแล้วแล้วก็อย่าพึ่งใจเย็นนะครับ
เพราะว่ามุมอับสายตาบนท้องถนนเนี่ยมันอาจจะทำให้เรานั้นเกิดอุบัติเหตุครับ
ดูจากคลิปนี้แล้วเนี่ยเราก็สันนิษฐานนะครับ
เขาอาจจะบังหรือว่าทำให้รถอีกคันที่มาทางตรง
ก็มองไม่เห็นแต่มันก็เป็นไปได้ยากเพราะว่ามาจากทางตรงถูกไหม
แล้วในเส้นทางตรงนี้เราก็ไม่สามารถฟันทงได้

แต่อย่างนี้แล้วกันนะครับในเส้นทางที่แบบว่า
มันต้องเหมือนกับว่าต้องอรุมอร่วยซึ่งกันและกันเนี่ย

ผมบอกแบบนี้แล้วกันนะฮะว่าถ้าดูไม่ดีขับรถมาเร็วก็เบรกไม่ทัน

ย้ำด้วยนะคะว่าถ้าขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมใส่หมวกกันน็อกด้วยนะคะ
ขอบคุณคลิปนี้จากเพจคลิปกล้องหน้ารถด้วยค่ะ
ไปดูภาพนาทีระทึกขวัญแบบที่เกิดขึ้นโดยไม่ทันจะตั้งตัว
งานนี้เกิดเหตุอะไรขึ้นไปชมค่ะ
เป็นไงคุณผู้ชมความรู้สึกเหมือนเราอยู่ในเหตุการณ์เลยนะ
เพราะว่าเราเนี่ยเห็นภาพจากกล้องหน้ารถคันนี้ก็ขับมาตามทางโค้งดีอะ
หกอุ้ยท่าทางค่อนข้างโค้งหนักมาก
แต่ท้ายที่สุดแล้วเหมือนรถเสียหลักฉลับลงข้างทางไปเลยค่ะ
ล้อมันสะบัดถนนมันน่าจะลื่นค่ะ
สันนิษฐานว่ารถถนนถนนน่าจะลื่น นะคะแต่ว่างานนี้นะคะ ใช่
เรียกว่าไม่มีใครได้รับบาดเจ็บ คือยังเคราะห์ดีอยู่อย่างหนึ่งที่รถคันนี้ไม่ได้พลิกคว่ำนะครับ
แล้วแน่นอนล่ะฮะไม่มีใครได้รับบาดเจ็บแต่ผมว่า รถเสียหาย
อย่างนี้ละกันนะครับฝากเตือนกันไว้เรื่องของยางรถยนต์
อันนี้บางคนเนี่ยมองข้ามเพราะบางทีเอารถฉันก็ใช้รถคันนี้มาเรื่อย
แล้วยางนี่ดีหรือไม่ดีอะไรยังไงเช็คหน่อย ต้องเปลี่ยนนะถึงเวลาก็ต้องเปลี่ยน
คือถ้าเช็คมาปีหนึ่งสองปีอะไรยังไงให้ช่างเขาดูดีกว่า ดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
บางทีเราคิดว่ามันไหวแต่มันอาจจะไม่ไหวก็ได้แต่ขอบคุณนะคะ
คลิปเตือนภัยกันนี้จากเพจควายหลุดถนนวีหนึ่งค่ะ ครับ
บอกแบบนี้ละกันคุณผู้ชมขับช้าเทวดาคุ้มครอง
แต่ถ้าขับแบบคึกขนองก็มีสิทธิ์ได้ไปนอนที่สภ.
อ่า เกมโอเวอร์อ่านี่นี่นี่
ขับมานี่อย่างไวเลยนะ แงนแงนแงนแงน โอ้โห
งั้นไป ขากลับหงอยมาเลย โอ้ขากลับพาพาพี่จ่าพี่บวชมาด้วยเหรอคะ
มายังไงคะเนี่ย เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ
ตามในคลิปเลยฮะผู้ชายวัยรุ่นสองคนขับขี่รถจักรยานยนต์
ควบตีคู่กันมาเลยแข่งความเร็วกันนั่นแหละ
บนถนนเรียบชายหาดในจังหวัดสงขลา อะพี่บ่าวมาอย่างงี้
จ้า เออแล้วทีนี้ยังไงรู้ไหมขับแข่งกันไปมาเนี่ย
ไม่ใช่แค่รอบนี้รอบเดียวนะโอ้โหเป็นสิบรอบได้อะอืม
แต่ไอ้รอบสุดท้ายเนี่ยหายไปนานหน่อย
สักยี่สิบนาที ขับกลับมาแบบหงอย ไปยังไงอะ
พร้อมกับนายตำรวจ เรียกได้ว่าเกมโอเวอร์
จบสายซิ่งแหละนะนะดีแล้วแหละที่ไม่ไปเกิดอุบัติเหตุอะ
จริง ไปเจอคุณตำรวจก็สบายใจ เออ
ไม่งั้นไม่ได้กลับบ้านกลับช่องอะนะคุณชนะ
ปัญหาเกิดต่อยังไงรู้ไหมพ่อแม่ผู้ปกครองก็ต้องตามมาที่โรงพักอีก
โอ้ถูก นะดราม่าเลยเนี่ยเห็นไหมแป๊บเดียวดึงดราม่าแล้ว
เมื่อกี้ยังตลกอยู่เลย ก็เตือนกันแหละนะเด็กเยาวชนดูแลกันด้วย
แล้วคนที่ใช้รถใช้ถนนก็ต้องระมัดระวังมามาดูเรื่องของหมอปลากันหน่อย
เรื่องนี้ต้องถึงหมอปลาค่ะเพราะว่ามีเหตุการณ์สารพระภูมิล้มทับเด็กห้าขวบ
ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์อุ้ยทำไมมันเกิดกรณีแบบนี้
เป็นอาถรรพ์หรือเปล่าก็เลยต้องให้หมอปลามาช่วยดูค่ะ
เคพอแล้ว พอแล้ว วางใหญ่เลยทีนี้เห็นไหม ไม่มีอะไรเอาโอ่งไว้ไหม
ตอนที่เจ้าของเขาทุบปั้งปั้งปั้งหมอปลานี่ร้องโอยโอยเลยนะ
ทุบทุบขาหมอปลาเหรอคะ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ได้มีอาการเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณด้วย เอ้า
แต่ที่หมอปลาต้องร้องโอยโอยโอยเนี่ย เพราะว่า

ก็ทุบซะแรงขนาดนี้บ้านนี้ฉันจะเรียกว่าหมุนอุ้ยปุ้ย
อะไรนะ เข้าใจไหมว่าหมุนอุ้ยปุ้ยแปลว่าอะไร
หมุนอุ้ยปุ้ยคือยังไง คือมันละเอียดยิบแตกละเอียดพังเสียหายแบบนี้เลย
แล้วคนทุบไม่ใช่ใครค่ะคือนายกุ้งเปียขาวอายุสามสิบสี่ปีเป็นเจ้าของบ้าน
แล้วก็เป็นคนที่ขอความช่วยเหลือจากหมอปลานั่นแหละ
แต่มาถึงหมอปลาพิจารณาดูแล้วไม่ต้องทุบเองหรอก
แบบนี้ให้ในกุ้งนี่แหละทุบไปเลย
ซึ่งเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่บ้านหลังหนึ่งย่านหนองแขมกรุงเทพมหานครนี้เองค่ะคุณชนะ
คือเรื่องนี้เราเล่าไปนานแล้วนะคุณผู้ชมนะตั้งแต่ช่วงต้นปีก็คือเจ็ดมกราคมที่ผ่านมา
เขาบอกว่าสารพระภูมิเนี่ยมันล้มทับหลานสาวของเขาวัยห้าขวบในช่วงที่กำลังเก็บกรวยที่วางอยู่ใกล้กับศาล
เด็กอะเจ็บเลยนะบาดเจ็บที่บริเวณหน้าอกแล้วเขาบอกว่าตอนที่สารมันล้มเนี่ย
ตอนนั้นไม่มีมีลมพัดครอบครัวก็เชื่อโอ้แบบนี้สัมภเวษีมาทำร้ายมาลังแก่เป็นแน่แท้
อ้าวทำไมล่ะทำไมอะมันต้องมีเหตุผลนะ มีสาเหตุสินายกุ้งเจ้าของบ้านเชื่อว่าสาเหตุสำคัญ
เพราะพ่อของเขาเคยเอากระดูกผีตายโหงมาฝังเอาไว้ที่บ้านแล้วทีนี้พ่อจำไม่ได้
ว่าฝังเอาไว้ตรงไหนบ้างก็เลยยังอยู่ตรงนี้อยู่แถวบ้านนี่แหละแต่ไม่รู้อยู่ตรงไหน
แล้วที่ผ่านมาคนในครอบครัวเคยถูกผีสิงมีเรื่องแปลกเกิดขึ้น
ก็เชื่อว่าเนี่ยมันอาจจะเกิดจากสารนี่แหละเลยร้องให้หมอปลามาช่วยด้วย
เอาหมอปลามาถึงแล้วก็เดินสำรวจรอบรอบบ้านและบริเวณศาลพระภูมิ เออเออ
เราก็คาดหวังว่าหมอปลาต้องสัมผัสอะไรได้หลายอย่างแน่นอน อาการแรกก็คือต้องหาวหาวง่วง
แต่ปรากฏว่าไม่มีค่ะ หมอปลากินกาแฟมาพอดี ไม่ใช่คือหมอปลาเนี่ยไม่สามารถสัมผัส
วิญญาณหรืออะไรแปลกได้เลยคือไม่ง่วงไม่หาวนอนหรือไม่อาเจียน
จากนั้นก็เดินต่อไปที่ห้องบูชาของขลังของในพ่อของในกุ้งอืม
นะคะซึ่ง พบว่า มีการฝังชิ้นส่วนของผีตายโหงเอาไว้ใต้พื้น
คือมีข้อมูลมาแบบนั้น ไม่เจออีกแล้ว มีข้อมูลแบบนั้นแต่ไม่เจอ
ก็ดูอีกไม่เจอเดินสำรวจรอบบ้าน
ก็ไม่มีอาการแปลกที่สำคัญนะ
พิ่มเติมนิดนึงยังไงยังไงคือหมอปลาเนี่ย
บอกว่าสารที่ไปดูเนี่ยมันมีจุดสังเกตตรงที่ว่า
พื้นปูนเนี่ยที่เป็นฐานมันเอียงอยู่มันไม่ค่อยแข็งแรง
ลองฟังหมอปลาเลยค่ะ วันนี้ที่มันล้มอะพี่ เนี่ย
ตามหลักของวิศวกรอะตรงนี้มันซุดเห็นไหมครับ
พอซุดปั๊บไอ้ตัวสารเนี่ยมันก็ต้องเทน้ำหนักไปด้านที่มันเอียงอยู่อะพี่
เพราะสารเนี่ยมันวางตรงเนี่ยทีแรกหลังจากนั้นอะ
ทิศทางลมมันพัดอะพี่ พอฝนตกทีเนี่ยมันจะมีทิศทางลมมันจะขยับ
พอมันพอมันเอ็นมากเนี่ยนะมันก็จะทำให้เทไปได้ด้านหน้า
หนูใช่ไหม ปกติศาลมันหันหน้ามาทางไหนอะ หันทางนู้น
แสดงว่ามันมันหงายหลังครับ เพราะมันอาจจะหนักหลังไงใช่
อันนี้คือตามหลักของวิศวกรนะพี่ เพราะพอพอผมมาดูพื้นแล้วเนี่ย
มันยุบ เนี่ยเนี่ยอย่างเขาเอามาวัดระดับเนี่ยมันก็รู้แล้วมันไม่ได้ ระดับเลย
โอกาสที่มันจะเทไปข้างหลังน่ะมันเป็นไปได้สูงมากเลยพี่ ครับ
พี่เข้าใจนะ แต่พอมาตรงเนี้ยผมยังไม่เจอผีเลย
เอาล่ะหมอปลาสรุปเลย มันเอียง ศาลเอียง ค่ะ เออ ค่ะ
ใหม่ละดีแล้วแล้วไม่ต้องถึงมือหมอปลาหรอก
พี่ทุบเองเลย พี่เขาก็บอกแรกแรกก็กลัวเหมือนกันนะ อืม
แต่ทุบไปทุบมามันมือ เอ้ยก็เลยไล่ทุบใหญ่เลยทีนี้
พี่กุ้งเลยไล่ทุบทั้งกำแพงบงกำแพงบ้าน เยอะไปแค่ทุบสารก็พอแล้วเดี๋ยวสร้างใหม่
นะก็คงจะสร้างใหม่ให้สะอาดสะอ้านสวยงามแล้วก็ถูกหลักวิศวกรรมแหละ
มันตรงไม่เอียงไงจะได้ป้องกันอุบัติเหตุครับ
มาที่เรื่องนี้กันบ้างนะครับเวลาเราขับรถมา
ว่าจะรถเล็กรถใหญ่หรือรถแบบไหนจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาให้สัญญาณนะครับ
งั้นคนข้างหลังเขาไม่รู้ด้วยนะครับ
นี่ครับรถแบบนี้ลักษณะก็คือเขาจะเรียกว่ารถกอล์ฟถูกไหม
เขาจะขับช้าเป็นรถไฟฟ้า อยู่ในสนาม
ขับเฉพาะในหมู่บ้านหรือในสนามก๊อฟ
แต่อย่างนี้ครับผมไม่แน่ใจว่ารถคันนี้มีสัญญาณเลี้ยวซ้ายหรือขวาหรือไม่
แต่อย่างนี้ต้องให้สัญญาณเพราะเหมือนกับว่าเขาก็พยายามจะให้แล้ว
แต่เหมือนกับว่าให้สัญญาณช้าเกินไปในการเปลี่ยนเลน
รถมอเตอร์ไซค์มาด้านหลังก็ต้องยอมรับว่ามาค่อนข้างเร็วอยู่พอสมควร
ก็เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะคะยังไงก็ระมัดระวังกันด้วยแล้วขอบคุณคลิปนี้
จากเพจตะกรวดขับรถค่ะ อะดูเวลาเวลาหมดเวลาอีกแล้ว
ไวจัง เอออะลากันไปด้วยภาพน่ารักนี้ละกัน
เป็นการแสดงความรักของคู่บ่าวสาวและครอบครัวค่ะ
รายการต่อไปข่าวเย็นไทยรัฐต้องลาไปแล้วสวัสดีครับ

สวัสดีค่ะ